ที่ใดมีรักที่น่าจะมีแต่ความสุขเขาว่ากันแบบนั้น
ไปดูหนุ่มสาวแม้ว่าจะพิการเป็นใบ้แต่ก็ได้พบรักกัน

คุณพ่อก็เห็นถึงความตั้งใจยกลูกสาวให้เลย

นี่คือบรรยากาศในงานวิวาระหว่างหนุ่มพิการเป็นใบ้
กับสาวพิการที่เป็นใบ้เหมือนกัน

ให้มันเป็นสีชมพู

ถูกต้องครับเอาล่ะทั้งสองคน
อย่างที่บอกกันไปแหมเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลอะเนาะ

แล้วก็คบหาดูใจกันมานานถึง๑ปี

เขามีการศึกษาการเรียนรู้กัน
ถูกต้องครับพอความรักสุขงอม

เป็นสินสอดไปสู่ขอสาวคนรัก
งานนี้เขาจัดกันที่อำเภอบางสะพาน

เอาล่ะบรรดาญาติของเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าว
พร้อมเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างครับ
ในงานนี้ไปรู้จักกันหน่อย

เจ้าสาวก็คือนางสาวสุนิสาทิพย์คีรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนเจ้าบ่าวก็คือนายสมคิดน้อยแท้อายุยี่สิบแปดปีครับ
เจ้าบ่าวเนี่ยทำอาชีพทำสวนยางในอำเภอบางสะพานเหมือนกัน
ก็มีการจัดทำพิธีวิวาแบบเรียบง่ายนะครับ
มีกั้นประตูเงินประตูทอง

อยากจะไปเจอเจ้าสาวได้เพื่อพิสูจน์รักแท้ไง

ประมาณนั้นไปถามคนนี้หน่อย
คุณพ่อทำไมถึงยอมใจอ่อนยกลูกสาวให้

นายพนอทิพย์คีรีอายุห้าสิบเอ็ดปีบีดาของเจ้าสาวก็เล่าว่า
เจ้าสาวเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกเขยเนี่ย